ไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่พัทยาเมื่อวานกันหน่อยดีกว่านี้

ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ผับชื่อดังกลางเมืองพัทยานะคะ
มีคนที่ได้รับบาดเจ็บสองคน
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไหม้หมดเลยนะ
ความเสียหายนี่สูงทีเดียวมูลค่าประมาณสิบล้านบาทค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพของกลุ่มควันนะคะที่พวยพุ่งขึ้นเหนือมูเซ่ผับค่ะ
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงกว่าสิบคันก็พยายามเร่งระดมสกัด
ฉีดสกัดเพลิงนะคะแล้วก็มีคนติดอยู่ภายในสองคนด้วยนะคะ
กู้ภัยนี่พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ซึ่งสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ชั้นวางของนะคะแต่ว่าสะเก็ดไฟในช่วงของการออกเหล็กเนี่ยกระเด็นไปถูกโฟม
โฟมนี้ใช้เป็นจุดที่กั้นเสียงดนตรีออกไปด้านนอกผับ

พยายามใช้ถังดับเพลิงที่อยู่ในร้าน
ฉีดสกัดเองแต่ว่าก็ไม่สามารถดับได้นะคะ
ซึ่งประกอบกับสถานที่นี่เป็นอาคารชั้นเดียว

เพลิงนี่ลุกไหม้อย่างรวดเร็วรุนแรง
เจ้าหน้าที่เข้ามาก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงนะคะ
จึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

เบื้องต้นความเสียหายที่เกิดขึ้น

เสียหายทั้งร้านข้าวของทรัพย์สินที่มีนิ

ประเมินความเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ สิบ ล้านบาทค่ะ